เจ๊ฟองเบียร์เขาจัดองค์กระถิ่นกันบ้างดีกว่า
โอ้โหไม่ธรรมดาแน่นอน
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเจ๊ฟองเบียร์เป็นเจ้าภาพงานทอดกฐินสามัคคีมันจะธรรมดาได้ยังไง อืม
สมทบทุนสร้างพระอุโบสถนะครับที่วัดทับตาแทนนะฮะอำเภอทับตำบลทับหลวงครับขออภัย
ตะบนทัพหลวงอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
บรรยากาศการแห่พุ่มกฐินนะครับก็เป็นไปอย่างสนุกสนานแล้วก็เมื่อมีงานของเจ้าแม่ด้านตัวเลขแน่นอนแน่นอน
ยอดกฐินฟังดี ๆหนึ่งล้านเก้าร้อยแปดสิบแปดบาทครับตรงกับชื่อบริษัทเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดจำกัดเขา ว่างั้น ครับ อ๋อ เออ
นอกจากนี้ทะเบียนรถของเจ๊ฟองเบียร์เขาไปส่องกันดูนะฮะ
มันจะยุ่งกันใหญ่นะ มันไม่จบง่ายๆหรอกเรื่องเนี้ย มันไม่จบง่ายๆหรอกเรื่องนี้แล้วมันไม่จบที่แผงเดียวด้วย เรียกมาให้หมดหกแผงเหมาทั้งหมดเลยค่ะพี่ฮายไปทำบุญทอดกฐินที่วัดป่าโคกขานที่กุดจับของอุดรเนี่ยนะคะคุณผู้ชม รวม อ่า อืม
ยอดเนี่ยประมาณมากกว่าล้านนะแล้วพี่ไฮจำยอดที่แน่นอนไม่ได้
แต่พอเสร็จพิธีถวายกระถิ่นแล้วเนี่ยโอ้โห มาขายกันหกคนหกแผงแบบนี้
พี่ฮายก็เหมาไปทั้งหมดเลยอะค่ะก็เดี๋ยวรอรุ้นละกันนะคุณผู้ชม
รับรองเหมาหมดขนาดนี้พี่ฮายไม่โบแน่นอนนะคะ อืม
ส่วนอีกคนนึงค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูหน่อย
เจ้าพ่อจอมทัพมาอีกแล้วงานศิลปะแนวแอบสแตรกนะคะ
ไม่เคยดูออกสักที เออแต่มาดูออกอีกทีนึงคือออกรางวัลไปแล้วอะ
แม่อ๋อมจะมาวงเลขให้เอ้ยเลขนี้จริงด้วย
นี่คุณผู้ชมเห็นอะไรเห็นเลขอะไรบ้าง
น้ำแข็งเห็นสองศูนย์สองศูนย์ข้างบนแบบชัด
เห็นหนึ่งหนึ่งศูนย์ที่เหลือลองดูเอาเองนะคะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะเพิ่มแนวทางตัวเลขให้กับแฟนคลับเนี่ยนะคะ
ก็คือแม่น้ำหนึ่ง นั่นเองค่ะ นี่ บุญนี้บารมีปู่ก็เพิ่มแนวทางตัวเลข ให้ ทูปปู่ค่ะ อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่า จุดธูปจุด ธูป
แม่น้ำหนึ่งไลฟ์ให้เห็นด้วยนู่นซูมอีกไหมคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ดูซิว่าท้ายที่สุดเห็นเลขอะไรชัดๆอยู่บนหน้าจอแบบนี้นะคะ อืม
ส่วนหมอไก่ค่ะเลขมหาทักษาเอาปิดท้ายกันหน่อยละกันครับ
แคปหน้าจอเอาไว้เลยคุณผู้ชมนี่ค่ะแคปเอาไว้
หวังว่าวันพรุ่งนี้ทุกคนจะโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ